ธาตุคลั่งยาคลั่งยาไม่พอไปจี้คอพระ
ยังไม่พอมีดไปปลาปักร่างเนร

ไปดูภาพนาทีจับเขาได้ครับ
เออ จำได้ใช่ไหม พี่ก๊อฟคะคนทำคือคนไหนคะ?

ยังอยู่ในอาการหลอนยา
สภาพยังไม่ได้รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่
แล้วตัวเอง ไปเนี่ยยังยิ้มอยู่แบบนี้ ค่ะ
นะฮะนี่ฮะตำรวจสพนครชัยศรี
นครปฐมจับตัวนายมามรุษปาปันนังอายุยี่สิบเจ็ดปี
ยังเดินยิ้มมาสภาพยังไม่ปกติ
เพราะเขายังหลอนอยู่จากการเสพยา
คือเขาเนี่ยนะไปจี้พระนะฮะ
แล้วก็เอามีดไปปักร่างเนร

พี่พระนะฮะแล้วก็เอามีดเนี่ยไปปักร่างเนรแต่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยนะ

เห็นไหมตกอยู่ที่พื้นนะฮะคือต้องห้ามกันวุ่นอะ
คือไม่อยากให้หยิบขึ้นมาเดี๋ยวกลัวจะมาจี้ใครซ้ำอีกอะไรแบบนี้
เอาแค่มือชี้พอไม่ต้องหยิบนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดสัมปทวนครับ
ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมที่พื้นก็มีมีดกับกองเลือดอยู่
คนเจ็บคือสามเณรชัยพรอายุสิบแปดปีเท่านั้นครับ
นะฮะมีรอยถูกมีดเนี่ยแทงเข้าที่ชายโครงขวาอาการสาหัสเลย
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็มีพระลูกวัด
นะฮะท่านโดนมีดเนี่ยนะมีรอยขีดที่คอเพราะว่าอ่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยจับพระรูปนี้เป็นตัวประกันนะครับ
พระรูปนี้คือพระเตชะปุญโยท่านก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังนั่งคุยกับสามเณรอยู่เลย
นะฮะแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายชาญจะมาขอบวชก็นั่งคุยกัน
จู่นายมามรุษผู้ก่อเหตุเดินเข้ามาเหมือนคนคุ้มครั่งไม่มีสตินะฮะ
พุ่งตรงมาที่อัตมาล็อกคอเอามีดจี้หลังจากนั้น
พระท่านก็พยายามอยู่นิ่งเนอะใช้ความนิ่งเพื่อจะสงบเขา
ท่านมีสติดีเออค่อยหวานล้อมอะค่อยพูดกันนะ
โยมนะอย่าทำอะไรอัตมานะเกรงว่าจะโดนทำร้ายไง
ค่อยแบบสักพักหนึ่งอาศัยจังหวะสะบัดตัวออกมา
แต่มารุดนะหันไปที่เนรไงเนรกำลังลุกหนีใช่ไหม
ก็เลยเอามีดที่ถือมาเวียงใส่เนรเลยไปโดนเนรปักอยู่ที่ชายโครงขวา
เนรได้สติคุณผู้ชมวิ่งไปขอให้ชาวบ้านช่วยครับ
เพราะพระเพิ่งจะฟาดเสร็จฟาดไอ้ไอ้โว่สูบน้ำเนี่ย
เดินเข้ามาหน่อยพระก็ กำลังเดิน
ใช่คือมันจะนั่งมันก็เดินตามเข้ามาครับ

เอามีดจี้คอหลวงพ่อเลยเหรอคะ จะปาดคอ จะปาดคอ

ก็ปิดออกปิดออกแล้วก็เดินไปที่ถังน้ำเลย
ปาดคอพระไงแล้วเรายืนขวางอยู่

ห้ามอยู่ แล้วเนรก็ลุกหนีไปเนรนั่งอยู่

มันก็คว่าง มันยืนอยู่หลังโต๊ะเนี่ย

แต่ว่าโดนจับไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมดำเนินการตามกฎหมาย

ยาบ้ามันหาง่าย
เราไม่รู้เลยคนเดินมาหาเราเขาเสพยามาหรือเปล่า
คุ้มครั่งมาหรือเปล่าเออแล้วจะมาทำร้ายจะมาแทงเราจะมาปาดคอเราไหมอะไรยังไง แล้วเดินมายิ้มยิ้มแบบเนี้ย
ปราบปรามให้หมดกับเรื่องของยาเสพติดนะฮะ